เราก็ต้องดูข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เลยนะฮะ

แล้วก็ทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบทั้งของโรงงานแล้วก็พื้นที่ชาวบ้าน
กลายเป็นพื้นที่อันตรายทั้งจากสารเคมี
และจากการที่เกิดไฟไหม้
และอาจจะมีการระเบิดต่อเนื่องขึ้นอีกนะครับ

ดังนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบพื้นที่ใกล้เคียง

ก็สามารถร่วมส่งข่าวแล้วก็รายงานสถานการณ์

เพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีประกาศให้อบพยพ
ออกจากนอกพื้นที่ในรัศมีห้ากิโลเมตรของโรงงานแล้ว
ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นประกาศพื้นที่ในพื้นที่ฉุกเฉิน

ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานและก็บริษัทที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีในการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ
เป็นช่วงเวลาสักประมาณตีสามห้านาที
แรงระเบิดมันแรงขนาดไหนให้ไปชมคลิปกันนะครับ

ก็เป็นอันนี้เราได้ยินทั้งเสียงแล้วก็ได้เห็นทั้งภาพส่วนหนึ่ง
เพราะว่าบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่แถวนั้น
เขาสามารถที่จะบันทึกภาพเอาไว้ได้
เพราะติดกล้องวงจรปิดกันทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาสักประมาณตีสามครึ่ง
ทางด้านของตำรวจสพบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ

โรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการผลิตโฟมนะครับ
อยู่ที่บริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดเลขที่ แปดสิบเจ็ด
หมู่สิบห้าซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดตำบลบางพลีใหญ่
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ขอให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันอีกครั้ง
ปล่อยเสียงให้คุณผู้ชมได้เห็นการระเบิดของ แรงระเบิด
จากโรงงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปเมื่อกี้ฮะขอฟังอีกทีนะครับ
โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ
ขณะบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ตรงนี้ถือว่าอยู่ห่างเหมือนกันนะครับ
ได้เห็นแสงเพลิงแล้วก็ควันมันพวยพุ่งก่อน
จากนั้นนะฮะเสียงระเบิดดังไกลมาถึงตรงนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุนะฮะก็ถือว่าเป็นโรงงานที่ผลิตโฟมทุกชนิด
ดังนั้นสารเคมีต่างในโรงงานมีจำนวนมากนะฮะ
เขาบอกมีกว่า ห้า ตันหรือว่า ห้าหมื่น ลิตร
นี่แหละครับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
เมื่อเกิดแรงระเบิดแล้วทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน
จนทั้งอาคารบ้านเรือนของประชาชนในรัศมีห้าร้อยเมตรได้รับความเสียหาย
แล้วก็ยังมีโรงงานใกล้เคียงได้รับความเสียหายอีกกว่าสิบโรง
ส่วนนี้เป็นภาพของโรงงานที่เกิดเหตุ
ที่เกิดจากแรงระเบิดแล้วก็ไฟไหม้
เจ้าหน้าที่ต้องพยายามเข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ให้ได้นะครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าตัวชาวบ้านเองอยู่ด้านนอกโรงงาน
ซึ่งโรงงานนี้นะฮะขณะเกิดเหตุมีพนักงานตะโกนร้องออกมามันรั่วมันรั่ว
มันรั่วนี่ก็คือหมายถึงสารเคมีต่างมันรั่วไหลนะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านก็รีบเดินเข้าไปดูเดินไปถึงแค่ป้อมยามเท่านั้นแหละครับ
มันเกิดระเบิดขึ้นมาทันทีนะฮะ
โดยจุดที่ระเบิดชาวบ้านรายงานออกมาบอกว่ามันเป็นถังเคมี
ขนาด สองหมื่น ลิตร หรือว่า สอง ตัน ที่มันอยู่ภายในโรงงานแห่งนี้
แล้วก็ถัดไปก็ยังมีสารเคมีไวไฟขนาดใหญ่ที่กำลังไหม้อยู่ด้วย
แล้วเขาบอกว่าตรงจุดตรงนี้น่าจะมีสารเคมีถูกเก็บไว้ถึง ห้าหมื่น ลิตรนะครับ
ภายในพื้นที่โรงงาน ห้าถึงหก ไร่ แรงอัดทำให้บ้านเรือ
แล้วก็โรงงานที่อยู่โดยรอบรัศมี๑กิโลเมตรได้รับความเสียหาย
เศษซากโรงงานปลิวทั่วบริเวณนะครับ
แล้วก็มีโรงงานรอบข้างเสียหาย ห้าหก โรงงาน
เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวสั่นสะเทือนได้ยินไกลถึงลาดกระบัง
ซึ่งอยู่ไกลไปห่างไกลไปอีกเกือบยี่สิบกิโลเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันระดมรถดับเพลิงโอ้โหหลายสิบคันนะคุณนะ
ในการที่จะสกัดเพลิงไว้ให้ได้นะครับ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงนั้น
ก็พบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย
ถูกซากอาคารทับแล้วก็รีบช่วยเหลือ
นำตัวออกไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขณะที่โลกออนไลน์อย่างทวิตเตอร์เอง
มีชาวบ้านถ่ายคลิปขณะโรงงานระเบิดเอาไว้ได้
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าน่ากลัวมาก
เหมือนใครเอาขีปนาวุธมายิง

บางคนก็ถ่ายจากบ้านตัวเองนะฮะ
เปลวเพลิงลุกไหม้สว่างไปทั่วเลย
ชาวบ้านที่กำลังนอนหลับต้องลุกเลยนะฮะ

แล้วคนก็ถ่ายภาพความเสียหายต่างมาเยอะเลยนะคะ

มีความเสียหายอย่างหนักนะครับ ให้คุณผู้ชมดูบ้านเรือนของประชาชนหน่อยห้องพัก
หน่อยนี่ฮะฟังนิดนึง นี่แหละครับได้แต่ถอนหายใจนะ
เพราะว่าเหตุเพลิงไหม้มันอยู่ไกล
แต่แรงสั่นสะเทือนมันทำให้ห้องเสียหาย
กระจงกระจกแตกหมดเลย
ขณะที่มีการแชร์ภาพบ้านเรือนของประชาชนอีกหลายภาพนะฮะ
ที่หลังคาได้รับความเสียหายพังเสียหาย
กระจกต่างได้รับความเสียหาย
นะฮะมีภาพบ้านเรือนประชาชนอีกไหมฮะ
ยังมีรถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่
แรงระเบิดก็ทำให้กระจกของรถยนต์เนี่ยก็แตกเสียหายเหมือนกันนะคะครับ
ได้ถ่ายคลิปสภาพความเสียหายของตัวโรงงานเอาไว้

ก็ทุกอย่างราบเป็นหน้ากลองเลย
กระเบื้องเศษเหล็กกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ
ควันไฟก็ยังมีพวยพุ่งอยู่
มีเพลิงไหม้อยู่ด้านในโรงงานนะครับ
แล้วก็ยังมีลักษณะของเสียงระเบิดอยู่ภายในด้านในโรงงานด้วย
แล้วก็ถังเก็บสารเคมีต่างทั้งที่ถูกไฟไหม้
แล้วก็ยังไม่ไหม้ที่ต้องมีการเอาถังเหล่านี้
ออกมาจากพื้นที่โรงงานให้ได้นะครับ
คุณผู้ชมเห็นสภาพแบบนี้แล้ว
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณตีสามห้านาที
กว่าเจ้าหน้าที่จะได้รับแจ้งตีสามครึ่ง
แล้วก็จริงยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้
คือด้วยความที่ข้างในมันมีสารเคมี
แล้วมันก็อาจจะทำให้ติดไฟได้ง่าย
ทีนี้พอความเสียหายมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้ว
ก็เลยทำให้เมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ป้องกันภัย

มีคำสั่งออกมาเป็นคำสั่งด่วนเลยค่ะ
สั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่
รัศมีห้ากิโลเมตรโดยรอบโรงงานหมิงตี้
เพราะว่าไฟกำลังลุกไหม้สารเคมีในโรงงาน
แล้วก็กลัวไงคะว่ามันจะระเบิดซ้ำสอง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะเป็นกลุ่มควันสีดำเนี่ย
ปกคลุมทั่วท้องฟ้าเลย
อย่างบ้านที่ฉันยังอยู่ห่างจากจุดตรงโรงงาน
มาประมาณเจ็ดแปดกิโลเนี่ย
ก็ยังเห็นกลุ่มก้อนเป็นเปลวเป็นควันสีดำแบบนี้
ส่วนทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ต้องเร่งประสานให้เฮลิคอปเตอร์ดับเพลิง

เพราะว่ารถน้ำที่มีอยู่เป็นสิบสิบคัน
ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

เบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีมูลค่าความเสียหาย

รวมถึงเมื่อเช้านี้ค่ะ โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้า
ที่อยู่ใกล้กับจุดที่ระเบิดเนี่ยนะคะ
แล้วก็รีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาลออกนอกพื้นที่
ก็โพสต์เอาไว้บอกว่าประกาศด่วน
ผู้รับบริการที่ประสงค์จะมาตรวจรักษา
หรือว่าตรวจโควิดที่โรงพยาบาลจุฬารัฐเก้าแอร์พอร์ตเนี่ย
ขอให้เลื่อนการมาตรวจหรือว่างดเดินทางมายังโรงพยาบาล
แล้วก็รออัปเดตสถานการณ์จากเพจของโรงพยาบาลต่อไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเบื้องต้นที่รายงานมาเนี่ยนะคะ
มีคนได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบสอง ราย
รวมถึงผู้จัดการโรงงานที่เป็นชาวไต้หวัน
ทุกคนตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วตอนนี้หน้าที่ก็กำลังเร่งควบคุมเพลิงอยู่
ยังไม่สามารถดับเพลิงได้สนิทนะคะ
ครับ ดังนั้นคุณผู้ชมฮะสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ซึ่งพบว่าตอนนี้การจราจรบริเวณดังกล่าวเริ่มติดขัด
และสิ่งที่ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการอพยพประชาชน ค่ะ
การกันพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อันตรายนะครับ
ที่รายงานจากบริเวณปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ดทับ

เชิญค่ะ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่พื้นที่ปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ดทับสองนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากบริษัทมิงตี้เคมิคอลในรัศมีประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ซึ่งในระยะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังสามารถที่จะเข้ามาพื้นที่บริเวณตรงจุดนี้ได้นะครับ
ซึ่งทางด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับคือควันที่ยังคงพวยพุ่งออกมาจากบริษัทมิงตี้เคมิคอล
ที่เกิดเหตุระเบิดเมื่อคืนนี้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรนี้
ไม่ปลอดภัยนะครับได้เจ้าหน้าที่ได้อบพยพ ชาวบ้านประชาชนที่อยู่แถวนี้นะครับ
ออกไปจากพื้นที่แล้วนะครับซึ่งไปพักคอยอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราว
และอบตบางพีใหญ่นะครับซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะได้ยินเสียง
รถกู้ภัยรถพยาบาลนะครับยังคงระดมกันเข้าพื้นที่บริเวณซอยกิ่งแก้วยี่สิบ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับประชาชนที่อยู่บริเวณนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้อบพยพออกไปหมดแล้ว
รวมถึงจุดที่ใกล้กับบริษัทมิงตี้ที่สุดก็คือ
โรงพยาบาลจุฬารัฐนะครับที่ตอนแรกเป็นโรงพยาบาลที่
พยพคนป่วยคนเจ็บนะครับมาพักที่นั่นนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับได้อบพยพออกไปแล้วนะครับ
จากที่ทีมข่าวได้สอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้ได้อพยพผู้ป่วยกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะครับ
ตามโรงพยาบาลเครือข่ายของจุฬารัฐและโรงพยาบาลสิรินทรนะครับ
อพยพไปอยู่ที่โรงพยาบาลในเครือข่ายนะครับ
โดยต้องมีการดูแลอย่างเข้มข้นนะครับ
ซึ่งทางผู้อำนวยการนะครับได้ให้ข้อมูลว่ายอมรับนะครับ
กังวลอย่างมากเพราะผู้ป่วยเนี่ย
จะมีทั้งผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาก่อนหน้านี้นะครับ
และบวกกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าบริษัทและโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ยังคงมีร่องรอยความเสียหายนะครับ
เศษซากที่เกิดจากแรงระเบิดเมื่อคืนนี้นะครับ

เป็นหลังคาของโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนที่มีแรงระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่มีประชาชนนะครับอยู่ในพื้นที่แล้ว
และพยายามที่จะอบพยพออกมาอีกอย่างต่อเนื่อง
เพราะเนื่องจากกลัวว่าจะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นซ้ำนะครับ
แต่สถานการณ์ล่าสุดนะครับภายในบริษัทมิงตี้เคมีคอลจำกัดนะครับตอนนี้ เปลวเพลิงนะครับน่าจะสงบลงแล้วนะ
แต่ยังคงมีควันไฟ ที่ยังคงพวยพุ่งขึ้นมานะครับเรียกได้ว่า ยังคงพวยพุ่งออกมาตลอดเวลานะครับ
ซึ่งภายในบริษัทนะครับมีทั้งพลาสติกนะครับแล้วก็พวกเคมีพันธุ์ต่าง
ทำให้ในตอนนี้นะครับ เจ้าที่ดับเพลิงเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าใกล้พื้นที่
และจะเข้าไประงับ เพลิงไหม้และยังคงมีความร้อนอยู่ภายในโรงงานนะครับ
ขณะที่การจราจรบริเวณนี้นะครับทาง ทีมข่าวได้ตรวจสอบนะครับ
ว่าตอนนี้ทางกู้ภัยนะครับก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับ
หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางนี้ เนื่องจากตอนนี้นะครับ
อำนวยความสะดวกให้กับรถกู้ภัยและรถดับเพลิงนะครับ
ที่จะเข้าไป ภายในบริเวณใกล้กับจุดโรงงานมิงตี้เคมิคอลนะครับ
ซึ่งทางด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็คือเส้นถนนกิ่งแก้วนะครับ
ซึ่งตรงจุดที่เราอยู่ในตอนนี้นะครับจะอยู่ห่างจากรัศมีโรงงานมิงตี้เคมิคอลเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
ซึ่งเส้นทางนี้ตอนนี้ทางตำรวจจราจรนะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้รถทุกคันนะครับ
เลี่ยงการใช้เส้นทางนี้นะครับและหากมีสถานการณ์อัปเดตล่าสุด
ขอบคุณนะฮะทีมข่าวของเราก็จะเกาะติดอยู่ที่นั่นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินเหมือนกันเกี่ยวกับอัคคีภัยนะครับแล้วก็มีรายงานออกมาว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากพื้นที่
กล่าวนะครับก็ตอนนี้มีการประเมินเรื่องของสถานการณ์เรื่องของกลุ่มควันที่มันยังพวยพุ่งอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะฮะ
นวิสัยในการขึ้นบินนะครับ
ใช่ค่ะนี่บรรยากาศตอนเก้าโมงครึ่ง

เพราะว่าคนอบพยพกันตามประกาศของอำเภอ
แล้วก็มีประกาศบอกว่าให้ไปอยู่ที่โรงเรียน
เตรียมปริญญานุสรรวมถึงที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่

รายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อเนื่องนะครับ